คุณผู้ชมคะข่าวนี้อยากอ่าน

นักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติเวลาเขามาเที่ยวบ้านเรา
ลืมตังหูเพชร โอ้โห
พอโหอย่างนี้คือแปลว่าโอกาสที่มันจะได้คืนมันเป็นไปได้ยากใช่ไหม

ตังหูเพชรคู่นี้มูลค่าเหยียบแสนนะคะ

ไว้ที่โรงแรม แม่บ้านโรงแรมมามาเจอแม่บ้านโรงแรมไม่เก็บเอาไว้เป็นของตัวเอง

เนี่ยเหตุการณ์นี้ตั้งแต่ปลายเดือนมกรายี่สิบสามมกราค่ะ

ได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียวัย สี่สิบสอง ปีค่ะ
เธอชื่อนางเยเลน่าโอ้โหนามสกุลอ่านรอบเดียวนะ
ทาโซโลเวสกายานี่ค่ะ

คือเธอลืมต่างหูเพชรเอาไว้ที่โรงแรมเข้าโอ๊ตแอร์พอร์ตที่ภูเก็ตค่ะ
แล้วก็ขอให้ช่วยเหลือไงอยากติดตามทรัพย์สินคืน
โอ้ยมีคุณค่าทางใจอะตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุยนะ

ให้ไปตรวจสอบทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวคนนี้
ทีนี้ถามพนักงานพนักงานบอกว่าอ๋อ
แม่บ้านที่เข้าไปทำความสะอาดที่ห้องพักค่ะ

แล้วก็เอามาฝากไว้กับที่ reception นะคะแผนกต้อนรับแล้ว
โรงแรมพยายามติดต่อกับลูกค้านะนางเยเลน่าเนี่ย

ทีนี้ตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตก็เลยประสาน
ไปที่ตัวนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียคนนี้
แล้วบอกว่าเนี่ยตอนนี้นะเจอตังหูเพชรแล้ว

ทีนี้ตำรวจท่องเที่ยวก็เลยเดินทางไปพบกับ

แล้วก็นำต่างหูเพชรมอบให้
ซึ่งตังหูเพชรคู่นี้นะเจ็ดหมื่นกว่าบาท
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความชื่นมืดแล้วค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ขับรถไปหานักท่องเที่ยว

ขอบคุณตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย

ที่ช่วยประสานงานกับทางโรงแรม

นี่ไงจังหวะมอบให้โอ้โห
ใช่ค่ะแล้วเธอก็บอกว่า
ที่สำคัญนะนอกจากตำรวจแล้วเนี่ย

ที่เอาต่างหูนี้มาฝากไว้กับที่ front ที่ reception นะคะ

นี่ไม่ผิดหวังนะที่มาเที่ยวเมืองไทย

อยากกลับมาอีกแน่นอนค่ะ

ช่วยประสานจนเนี่ยตามมาเจอเลยนะฮะ